อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่เป็นชื่อเสียของคนไทยหรือเปล่า
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขารอรถเมย์พอรถเมย์เทียบท่าเท่านั้นแหละ เดินขึ้นไปไม่ได้ขึ้นรถนะ ขึ้นไปด่าคนขับ ด่าเป็นภาษากวางตุ้งชงเช้งเลยนะ หลายคนก็ยังไม่เข้าใจหรอกคือรถเมย์มันมาช้าเขาบอกว่ารออยู่หนึ่งชั่วโมงแล้ว ค่ะค่ะ
พอคุยไปเนี่ยรถเมย์ก็บอกคุณลงไปข้างล่างเถอะเขาก็ไม่ยอมลงแล้วก็หลุดพูดภาษาไทยออกมาบอกว่าคุณผู้ชมขออภัยนะ
กูรอมาชั่วโมงนึงแล้วพูดแบบนี้
รอมาเป็นชั่วโมงแล้วแล้วก็ชี้นิ้วเป็นเลขหนึ่งให้คนขับดูด้วย
คนขับบอกก็ถ้ารีบก็ขึ้นขนส่งสาธารณะอย่างอื่นสิ
รถเมที่นี่เขาขับช้ามันเพื่อความปลอดภัยคุณผู้ชมไปดูกัน

ไว้เลยเจาะจริงหรออีกก้าอะไรรอบนอกใช่หะ
นี่ค่ะก็คือโตเถียงกันคือเปิดประโยคมา

มีปัญหาอะไรมึงมีปัญหาอะไร

แล้วก็โตเถียงกันอยู่แบบนี้ค่ะ

กูไม่กลัวกูเป็นคนไทย

เอาจริงถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้พูดประโยคภาษาไทย

แล้วนี่คือไปก่อเรื่องเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ฮ่องกงไง
คือเอาง่ายอายเขาอะค่ะ
คืออย่าภาคภูมิใจกับการเป็นคนไทยแบบนี้
คือคนขับรถเมย์ก็พยายามบอกไม่มีปัญหาคุณก็ลงไปสินี่คุณกำลังรบกวนผม
แต่เขาใจเย็นมากคุณเห็นไหมยกน้ำขึ้นมาดื่มแล้วก็คือพยายามพูดจาแบบไม่หาเรื่องบอกให้ลง
ซึ่งผู้ชายเสื้อเขียวคนนี้ก็ไม่ยอมลงสักทีสุดท้ายคนขับรถเมย์ต้องโทรไปหาในท่าเลยค่ะ
เพื่อแจ้งบอกว่าเอาออกรถไม่ได้นะเพราะมีคนไม่ยอมลงรถ
แล้วก็ท้าทายคนขับรถเมย์บอกว่าไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
รอรถชั่วโมงนึงแล้วแล้วคนขับก็พูดออกมาเป็นภาษาจีนนะคะว่า
ไม่ต้องพูดภาษาไทยผมไม่เข้าใจ
สุดท้ายคือต้องให้บุคคลที่สามมาเคลียร์ค่ะถึงจะยอมลงรถไปได้
อย่างที่บอกว่าคลิปนี้พอถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ
คนไทยไปร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม
ไปขอโทษคนฮ่องกง
ขอโทษกับพฤติกรรมของผู้ชายที่สวมเสื้อสีเขียวคนนี้

แล้วก็บอกว่าคนในประเทศแต่ละประเทศเนี่ย
มันก็มีทั้งคนที่ดีและคนที่ไม่ดีปะปนกันไปนั่นแหละ
โปรดขออย่าเหมารวมเลยนะว่าคนไทยทั้งหมดเป็นแบบนี้
หลายคนก็เข้าไปด่าเลยนะคะว่าโอ้โหเสียมารยาทมากนะ
นี่ทำให้อับอายขายขี้หน้ากันทั้งประเทศ

ภูมิใจกับอะไรแบบนี้ได้ยังไงอายแทนเลย

ถ้าเป็นเขาเนี่ยคงจะถีบลงไปแล้ว
กลายเป็นอย่างนั้นไป อืม ค่ะ